ถามอาจารย์ไพรวัลแล้วก็ถามพี่เบิร์ตถามก๊อฟนะคะ
ในโลกนี้จะมีใครสักคนไหมที่ต้องตายเพียงเพราะว่า
ไปบอกอีกคนนึงว่าอย่าขุดดินนะ

มันไม่ควรจะใช่สาเหตุ อย่าไปขุดดินนะพอสิ้นเสียงนี้เท่านั้นแหละค่ะ มันเล็กน้อยมากเหลือเกิน

แล้วคนที่เป็นคนลงมือฆ่าคือลูกแท้ไปฆ่า
พ่อพอพ่อบอกว่าอย่าไปขุดดินนะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแล้วเกิดขึ้นจริงที่จังหวัดสุราชธานีค่ะ
คุณผู้ชมนะคะนี่ค่ะพอก่อเหตุเสร็จปุ๊บ
ฆ่าพ่อแท้ตัวเองเสร็จปุ๊บไปขังตัวเองอยู่ในบ้าน
พร้อมกับอาวุธที่ใช้ก่อเหตุก็คือปืน
ขังแบบนั้นสิบสองชั่วโมง

ทำยังไงก็แล้วไม่ยอมออกมาสุดท้ายต้องแจ้งตำรวจนะคะ
ตำรวจค่ะก็เลยต้องลงพื้นที่เมื่อวานนี้
นี่เป็นภาพเหตุการณ์เมื่อวานนะคะสักประมาณหกโมงเย็น
ตำรวจชุดปฏิบัติการพิเศษกองกำกับการสืบสวนสอบสวน
ภูทรจังหวัดสุราชธานีตำรวจสพพุนพิน
ไปพร้อมกับฝ่ายปกครองสักพักนี่เห็นไหม
ตำรวจนับสิบนายค่ะนำกำลังไปปิดล้อมบ้านพัก
ตรงนี้ก็คืออยู่ที่พุนพินสุราชธานีนะคะ
ไปตั้งแต่ช่วงหกโมงเช้าค่ะ เออจนตกเย็นนะคะ

คนก่อเหตุที่ฆ่าพ่อแท้ของตัวเอง
ชื่อว่าสุริยะอายุสามสิบหกปี
เป็นคนใช้อาวุธปืนขนาดจุด๓๘
ยิงพ่อตัวเองเสียชีวิตค่ะ

คือตำรวจรอนานมากสิบสองชั่วโมง
ดูแล้วท่าทางไม่ออกมาแน่เลย

แล้วก็ใช้แก๊สน้ำตาปลาเข้าไปในนั้นนะ
ในที่สุริยะเขาซ่อนตัวอยู่สองลูก
จากนั้นค่ะตำรวจพร้อมกับอาวุธครบมือ
เข้าไปชาร์จตัวนายสุริยะออกมาได้สำเร็จ
คือเฝ้านานเฝ้ารอสุริยะออกมาเนี่ยนานมากสิบสองชั่วโมง
แต่ว่าในจังหวะที่มีการปฏิบัติการ
ใช้เวลาห้านาทีรวบตัวสุริยะได้สำเร็จนะคะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับเราบอกว่า
ตอนที่ไปชาร์จจับตัวนายสุริยะเนี่ย

นอนหมดแรงหมอบอยู่กับพื้น
แล้วก็ร้องด้วยอาการคือเหมือนบาดเจ็บอะค่ะ
อาการบาดเจ็บเนี่ยไม่ใช่เพราะตำรวจนะ

มีช่วงจังหวะต่อสู้กับพ่อก่อนที่จะยิงพ่อตายด้วยเหรอ อ่าใช่

แล้วก็เลยทะเลาะกันก็ห้ามอย่างที่ปุ้ยเล่าอะ
ว่าเฮ้ยขุดอะไรขุดทำไมเออ
นี่ไงเนี่ยพ่อถามว่าขุดทำไม
ประเด็นที่พ่อเนี่ยห้ามนายสุริยะไม่ให้ขุดดินข้างบ้านเนี่ย
ก็เพราะว่ากลัวว่ามันจะไปโดนท่อปลาปลาแล้วแตก
เดี๋ยวจะเป็นเรื่องใหญ่เท่านี้แหละค่ะ
สุริยะแกไม่พอใจหันมาทำร้ายร่างกายพ่อ

พ่อรู้ว่าลูกชายคือเป็นผู้ป่วยจิตเวท
แล้วลักษณะเหตุการณ์แบบนี้คือทำร้ายร่างกายคนในครอบครัวบ่อยครั้ง

มันมีสัญญาณเตือนตอนที่พ่อออกไปเตือนสุริยะเนี่ย
พกปืนของตัวเองขนาดจุดสามแปดไปเตือนด้วย
สุริยะตอนที่จังหวะที่พ่อเตือนบอกว่าอย่าขุดดินนะ

แล้วก็ไปแย่งปืนของพ่อทำร้ายร่างกายพ่อ
แย่งปืนมาได้ใช้ปืนกระบอกนั้นแหละค่ะ
จ่อยิงพ่อตัวเองจนกระทั่งเสียชีวิต
หลานที่อยู่ในบ้านบอกว่าได้ยินเสียงสามนัดนะคะ

ทีนี้หลังจากที่จับกลุ่มตัวได้แล้วนะคะ

ไปส่งโรงพยาบาลไปรักษาอาการบาดเจ็บก่อนนะคะ
แล้วก็เดี๋ยวจะประเมินเรื่องของอาการทางจิตเวทด้วยนะคะ

คือเบื้องต้นคาดว่าน่าจะขาดยา
ไม่ใช่ยาเสพติดนะยาเสพติดขาดดีแล้ว
น่าจะขาดยารักษาอาการจิตประสาทนะคะ
ก็เลยทำให้อาการคุ้มคลั่งกำเริบออกมา

เหนื่อยก็เหนื่อยแล้วก๊าซน้ำตามันก็ฟุ้งย้อนกลับมา

นะคะโหน่ากลัวมาก

น่าจะรู้ตัวเมื่อสายไปแล้วนะคะ